ชนบุรีหน่อยมีงูเหลือมตัวหนึ่ง
มันบุกเข้ามากินหนูตามบ้านของชาวบ้าน

พุงก็เลยติดท่ออยู่แบบนี้
โอ้โหช่วยงูเหลือมด้วย

ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบนะคะ
เขาได้รับแจ้งมาว่าขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ

โทรมาแจ้งบอกว่ามีงูเหลือมตัวใหญ่เลย

หมู่เจ็ดอยู่ที่ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

ดึงจนงูเหลือมยืดเป็นห้าเมตรหกเมตรแล้ว

เอาน้ำมันน้ำมันพืชอะ
หยอดเนื่องจากว่าดึงยังไงก็ดึงไม่ออกค่ะ
คืองูเหลือมมันก็ติดคาอยู่ครึ่งเดียว

หยอดหยอดลงไปแต่ก็ไม่เป็นผล

จริงเหรอคะ งูตด ดึงจนงูแบบ อุ้ย
งูแพรดงูผายลม
คุณนึกสภาพนะงูมันแบบอิ่ม
แล้วคุณดึงมันไปดึงมันมา

มันคงแบบพยายามที่จะแบบย่อยเร็วเพื่อที่มันจะได้บลึบลงท่ออะ
มันก็อุ้ย พลังลมปลานมันออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ

ไอ้ตอนปุ๊ดออกมาเนี่ย มีมวลสารไหม? ค่ะ
มีแต่เสียงปุ๊ดอย่างเดียว
แล้วคือคุณดูนะสักพักเนี่ยก็ต้องช่วยกันงัดจนฝาท่อออกมาถึงจะเอา
คือจริงตัวมันไม่ได้ใหญ่มาก
คุณดูดิ มันดุนะมันดุ นะคุณดูนะมันก็แบบพยายามที่จะ เอ่อคือมันดุร้าย มันร้ายนะ ก็มีแรง
เพราะว่ามันก็ตกใจว่าทำไมคนถึงมาจับมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ

ก็จับมันเดี๋ยวจะเอาไปใส่ถุงกระสอบ

มันเขินนี่นะน้องใบตองมันถึงไม่กล้าออกมาแต่ละ
นึกภาพนะถ้าคุณแบบว่าปึ๊ดต่อหน้าสาธารณชน

คุณอยากจะเอาหน้าออกมาให้กล้องถ่ายไหมล่ะ

คุณเคยตดตอนทำรายการไหมคุณชนะ

น้องไม่ต้องบ้าบอคอแตก
คุณมาถามคุณบ้าหรือเปล่า
อยากรู้อยากเปรียบเทียบเมื่อกี้คุณบอกไง

ผมเข้าใจไอ้คำถามพวกนี้ถามได้

มาถามเราต่อหน้าสาธารณชนว่าคุณเคยปุ๊ดในรายการสดไหม

บางทีคุณแก้หัวเราะคุณเคยไหมหัวเราะ